อีกเรื่องหนึ่งกรณีที่โลกออนไลน์เขาแชร์คลิปมีตำรวจนายหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เหมือนกับขี่แล้วก็ล้มตะแคงอยู่ข้างถนนที่จังหวัดภูเก็ต
มีคนเข้าไปช่วยพยายามพยุงตัวให้แล้วก็ให้ขี่ต่อไป
แต่ขี่ไปขี่มาแป๊บเดียวก็ล้มอีกแล้วเออค่ะไปชนเข้ากับราวเหล็กกั้นขอบถนนน่ะนะคะ
จนกระทั่งต้องจอดรถพักเอาไว้ซึ่งคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย
มันมีคนแสดงความเห็นไงคุณเอ๊ะตำรวจนายนี้ยังไง เซขนาดเนี้ย
ทำไมเมาหรือเปล่า เห็นไหมคือล้มลงไปมีคนเข้าไปพยุงแล้วนะ อ่านั่นสิ
เอาขี่ไปได้อีกหน่อยล้มอีกคือถ้าแค่คนมองไม่ได้รู้อะไรเลย
มันก็ต้องคิดไปในทางที่ว่าเมาแน่ทำไมคุมสติไม่ได้ใช่ไหม
และอยู่ในเครื่องแบบด้วย มาทั้งชุดนะมาทั้งหมวกทั้งชุดเลยนะคะ นั่นน่ะสิ
ก็นี่แหละค่ะก็เลยเป็นคลิปเจ้ากรรมที่เป็นตัวต้นเรื่องนะคะ
ทำให้เกิดการวิพักษ์วิจารณ์กันตามมาค่ะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คเทิดศักดิ์หัตถสินทรัพย์
โพสต์คลิปความยาวประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบเอ็ดวินาที
พร้อมข้อความระบุว่าหนักไปหน่อยคลิปนี้นะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งแสดงให้เห็นภาพขณะที่ตำรวจนายหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงห้าสี่สามแปดภูเก็ต
ล้มตะแคงอยู่ริมฟุตบาทข้างถนนบริเวณถนนเทพกษัตรีฝั่งขาเข้า
หน้าร้านสะดวกซื้ออำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ และเราก็จะเห็นเนี่ยแหละค่ะ
สามท่านนี้เป็นพลเมืองดีไปช่วยพยุงตัวและก็รถจักรยานยนต์ขึ้น
จากนั้นตำรวจนายนี้พยายามขี่รถไปต่อ ไปได้แค่ประมาณห้าเมตรเท่านั้นค่ะ
นี่นะคะพยายามไปต่อ เขาบอกไปได้แค่ห้าเมตรรถก็เซอย่างเงี้ย
พิงกับราวเหล็กกั้นขอบถนนอีกครั้งหนึ่งนะคะชาวโซเชียลเขาก็เลยแชร์คลิปตำรวจนายนี้
และแสดงความคิดเห็นกันค่ะส่วนใหญ่แน่นอนว่าให้ความคิดเห็นเชิงลบนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ยเมาสุราหรือเปล่าทำไมมีอาการแบบนี้
ล่าสุดวันนี้พันตำรวจเอกอกนิษฐ์ด่านพิทักษาผู้กำกับการสภเชิงทะเล
ชี้แจงนะคะบอกว่าชายคนนี้คือดาบตำรวจวิสรุตอุดมจิต
ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายอำนวยการสพเชิงทะเล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลังจากที่ดาบตำรวจวิสรุธออกเวรปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพัก
แต่ระหว่างทางขับรถเซไปมาทรงตัวไม่ได้เพราะตำรวจรายนี้มีอายุมากแล้วค่ะ
รวมทั้งมีอาการป่วยด้วยอาการน้ำในหูไม่เท่ากันประกอบกับร่างกายอ่อนแอ
ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะควบคุมรถไม่ไหว
ทำให้ต้องนำรถเข้าจอดข้างทางในจุดดังกล่าวแต่ขณะจอดรถเองก็ทรงตัวไม่ไหว
ประกอบกับก่อนหน้านี้ดาบตำรวจวิสรุตประสบอุบัติเหตุกระดูกแตกที่ขาต้องใส่เหล็กดามไว้อีก
ขาก็เลยไม่มีแรงจะยันรถน่ะนะคะรถจึงล้มตะแคงอยู่ริมถนน
ก่อนจะมีพลเมืองดีมาช่วยประคองค่ะ

ก็สามารถขี่รถต่อไปได้
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปเรื่อยจนถึงบ้านพักได้นะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างลาพักเพื่อรักษาอาการป่วยอยู่ด้วย
ซึ่งผู้กำกับการสพเชิงทะเลวอนสังคมว่าอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสิน
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านด้วยนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจนายนี้ป่วยจริง
ไม่ได้มีอาการเมาสุราตามที่ได้มีการวิพักษ์วิจารณ์กัน

ถ้าเกิดว่ามีอาการหลายอย่างอย่างที่บอกไป

มันก็เป็นไปได้แล้วดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงกว่านี้นะคะ
รักษาสุขภาพด้วยเชื่อว่าตำรวจทำงานหนักนะคะ